ดูความคืบหน้ากรณีของวัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ล่าสุดนี้เนี่ยโดนแจ้งความไปนับร้อยคดีเลยนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเด็นเรื่องของการเกาะสร้างอาคารค่ะ
เรื่องนี้ทนายความของวัดพระธรรมกายออกมาชี้แจงนะคะว่า
การก่อสร้างอาคารของวัดเนี่ยถูกต้องตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
ส่วนอีกประเด็นนึงเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ภาพที่พระไม่สามารถออกไปบินทบาทได้ค่ะ
โลกโซเชียลก็ได้มีการเผยแพร่ภาพนี้นะคะ
เป็นภาพในวัดพระธรรมกายที่มีป้ายไวนิลระบุข้อความ
ห้ามกระทำการใดๆให้ศูนย์หาย สูญเสีย หากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายจะถูกดำเนินคดี
ป้ายนี้เนี่ยตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนำไปติดเอาไว้บริเวณจุดต่างๆ
รอบวัดพระธรรมกายรวมทั้งหมด สิบเจ็ด ป้าย
หลังตำรวจดำเนินคดีกรณีการก่อสร้างกำแพงสูง สาม เมตร รอบวัดพระธรรมกาย โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งเฟซบุ๊คของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ได้โพสต์ภาพจากเพจเรารักวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นภาพสามเณรสองรูปถือบาทอยู่ภายในประตู
พร้อมกับป้ายที่เจ้าหน้าที่ติดเอาไว้
และอีกฝั่งหนึ่งก็มีศิษยานุสิตรอใส่บาท
ก็มีคนมาวิภาควิจารณ์ในภาพนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนสถานการณ์วัดพระธรรมกายก็ยังคงมีศิษยานุสิต
เดินทางเข้าวัดมาทำบุญอย่างต่อเนื่อง
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดในการตรวจคนเข้าออก
โดยมีตำรวจและทหารคอยตรวจอย่างเข้มงวด
ตามจุดต่างบริเวณรอบวัดเหมือนเดิมค่ะ
ทนายความของวัดพระธรรมกายออกมาชี้แจงนะคะว่า
การก่อสร้างอาคารของวัดตามพระราชบัญญัติ
ปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายออกมารองรับ
เพราะฉะนั้นการก่อสร้างอาคารของวัด
ก็ต้องขออนุญาตตามขั้นตอนค่ะ
รวมถึงผู้ที่แจ้งความดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายในเรื่องนี้
ก็เป็นเจ้าพนักงานท้องที่เช่นโยธาจังหวัด
ที่เป็นผู้ยืนยันว่าวัดพระธรรมกาย
ไม่มีการขออนุญาตในการก่อสร้าง

ส่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายเพิ่มอีกหรือไม่

ที่พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล

จะมีการเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ